พูดถึงเรื่องของการขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
ความจริงสิ่งนักบิดทั้งหลายเนี่ยก็มีคลิป
มีเหตุการณ์อะไรให้เห็นบ่อยนะครับ

ทำผิดกฎหมายจราจรอยู่บ่อยเหมือนกันนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเป็นคลิปของ
ขี่อยู่ที่พื้นที่เชียงใหม่แล้วก็ยกล้อด้วย

ชมคลิปเขาซะหน่อยนะไหนเขาก็ลงไว้แล้วนะครับ

กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างนี้เหรอ ใช่
มันเร็วมากนะขนาด ถ้าขับรถแล้วเร็วขนาดนั้นยังรู้สึกน่ากลัวเลยนะ ถูก ต้อง

ใช่ไหม แล้วยกล้ออีก

เขาก็บรรยายไว้ให้ว่าโล่งเอาซะหน่อยยกแป๊บครับ
คือยกขึ้นมานี่สูงเลยนะแล้วระหว่างที่ยกเนี่ย
ตัวเลขไมค์ไปถึง๑๙๖กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ขี่อยู่บนถนนสายเชียงใหม่เชียงรายพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอสันทราย
กับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ถนนสายนี้รถวิ่งน้อยเป็นทางตรง ส่วนใหญ่รถก็จะใช้ความเร็วกันได้พอสมควร
พอได้ช่วงเวลาตรงนี้เขาก็ยกล้อขึ้นไปเลยยกล้อหน้านะฮะ
แล้วก็ขี่แซงรถที่วิ่งอยู่บนถนนอย่างสนุกสนาน
ความเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันตรายมาก
ไม่ว่าจะกับตัวเองหรือว่าผู้อื่นถ้าไป แบบเซไปเฉียวไปชนไปโดนเขาเนี่ย
เร็วขนาดนี้เรียบร้อย ก็คนก็แสดงความเห็นเยอะครับ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่กวดขัน
คือผมว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้จะกวดขันยังไงใช่ไหม
จะไปเอาเจ้าหน้าที่มาอยู่แบบคอยเฝ้าไอ้พวกนี้ว่าอย่ายกล้อนะ
อย่าขี่เร็วบนถนนนะก็เปลืองภาษีอากรของชาวบ้าน
มันอยู่ที่จิตสำนึก หรือไม่ก็ต้องแบบล้มแล้วก็ขาหักแขนหัก

ถ้าขับแบบนี้แล้วล้มเนี่ยนะตายค่ะ

ไม่ต้องเรียกกู้ภัยหรือว่าหมอพยาบาลเรียกญาติได้เลย